เราไปอีกงานใหญ่ที่นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน

บรรยากาศเล่นน้ำสงกรานปีนี้ถือว่าคึกคัก
แล้วก็วันแรกของการเปิดงานไปเมื่อคืนนี้
ยอดนักท่องเที่ยวนะเกือบ สองหมื่น คนแล้ว

ก็คือการทำบุญตักบาทแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ
ติดตามการรายงานได้จากคุณอุบลรัฐนวลเนียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ

ชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ร่วมกันทำบุญตักบาตรและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
เพื่อความเป็นสิริมงคลและสืบสารประเพณีของไทย
ภายใต้ชื่องานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์สนุกสนานอย่างไทยเก๋ไก๋อย่างยั่งยืน
ประชาชนในจังหวัดสงขลาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อย รูป
โดยมีนักท่องเที่ยวร่วมทำบุญอย่างเนืองแน่น
โดยมีผู้สูงอายุจำนวน สองร้อย คนมาร่วมกิจกรรม ได้ให้พรแก่ลูกหลานชาวจังหวัดสงขลาทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าการจัดงานสงกรานต์ในครั้งนี้ถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านๆมา
เนื่องจากได้ขยายพื้นที่การจัดงานจากเดิม
ที่จัดเฉพาะโซนใจกลางเมืองที่เน้นการเล่นน้ำกันตลอดทั้งคืนอย่างสนุกสนาน
ก็จัดเพิ่มบริเวณสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์ซึ่งเน้นค่ะ
ซึ่งงานหัดใหญ่มิกไนท์สงครานสนุกสนานอย่างไทยเก๋อย่างยั่งยืนเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเพื่อวันนี้
ซึ่งงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์สนุกสนานอย่างไทยเก๋ไก๋อย่างยั่งยืน เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ ชาวมาเลเซีย สิงคโปร์และบรูไน
เดินทางมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์เกือบ สองหมื่น คน
หาดใหญ่วิ่งในสงกรานต์ปีนี้มีความคึกคักมากครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราได้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่
พร้อมกันสองที่ทั้งใจกลางเมืองและที่บริเวณสวนหย่อมด้วย
นักท่องเที่ยวปีนี้เราคาดการณ์ไว้ว่า รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยรอบๆ ห้าหก จังหวัดนี้นะครับ
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคนที่จะเข้ามาเที่ยวงานสงกรานต์กับเรา
เราเชื่อมั่นว่าความคึกคัก
แต่ก็ยังเดินทางเข้ามาเล่นน้ำสงครานในอำเภอถัดใหญ่จำนวนมาก
มาเลเซียจะประสบกับปัญหาค่าเงินริงกิตนะคะ แต่ก็ยังเดินทางเข้ามาเล่น
น้ำสงกรานต์ในอำเภอหาดใหญ่จำนวนมาก แม้จะลดการใช้จ่ายลงไปบ้าง แต่ถ้าเทียบกับปริมาณคนที่เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ลดลงเลยค่ะ

เก๋ไก่อย่างยั่งยืนจัดจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ

ที่เดินทางมาเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้

ไปที่บริเวณสวนหย่อมสุภาษาลังสรรค์
ก็จะลุ้นรับนะคะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศ
แล้วก็ของรางวัลต่างๆอีกมากมายค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากถนนนิพัฒน์อุทิศสามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ขอบคุณทีมข่าวของเรานะฮะประจำทั้งสี่ภาคเลย
ที่นครราชศรีมาสุพรรณบุรีแล้วก็ที่หัดใหญ่นะฮะ

มีให้ร่วมสนุกกันมีกิจกรรมดีกันเยอะเลยนะครับ

บอกว่าสปลาวก็มีสงกรานเหมือนกัน
นี่ทักทายมาจากเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ก็สงกรานลาวก็เรียกว่ากุฎสงกราน
กุดสงกรานคำว่ากุดก็คือแปลว่าตรุษตามภาษาไทย
ก็คือการตัดปีเก่าทิ้งไปเข้าสู่ปีใหม่

วันสังขารล่วงสังขารล่องวันเนาวันเน่าวันที่ต้องทำความดี
แล้วก็วันแห่พระนะฮะหรือว่าวันส่งน้ำพระด้วยนะครับ